ฤทธิ์เยอะมันเกิดจากการคลั่งยาเสพติด
นี่แหละลักษณะคล้ายกันเลยนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคลั่งยาแต่คนนี้อาวุธเยอะหน่อยนะ
มีดห้าขวานอีกหนึ่งยืนกวัดแกว่งอยู่ที่หน้าห้องพักของตัวเอง
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็กลัวกัน
และนอกจากนี้ไปทำร้ายเพื่อนข้างห้องด้วยอีกหนึ่งคน
เขาบอกไม่ไหวแล้วตำรวจมาจัดการให้หน่อยไปดูภาพค่ะ
ตำรวจต้องไปกันหลายคน

ยืนอยู่ที่หน้าห้องนะแล้วสักพักเขาก็กลับเข้าไปในห้องตำรวจ
ก็เลยใช้จังหวะที่เขากลับเข้าไปในห้องนี้แหละค่ะ
บุกเข้าไปจะเห็นว่าตำรวจในท้ายท้ายเนี่ย

คว้าไม้กวาดได้เอาไปเป็นอาวุธก็มีเนี่ยนะคะ
รวบตัวผู้ชายที่คลั่งก่อนหน้านี้นะ

ใช้มีดทำร้ายร่างกายเพื่อนข้างห้อง
และหลังจากนั้นก็เกิดการโวยวายขึ้นยืนเอะอะถือมีดอยู่หน้าห้อง
ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ บุกเข้าไปข้างในก็ต้องใช้ไม้งาม
โล่เป็นการป้องกันอันตรายเพราะว่าลักษณะคลุ้มคลั่งด้วย
และในมือมีมีดห้าหกเล่มขวานอีกหนึ่งเล่ม
และในช่วงที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมจังหวะหนึ่งค่ะ
นายวีรยุทธ์คนคลุ้มคลั่ง คว่างขวานใส่ตำรวจด้วย
ตำรวจหลบทันนะคะตำรวจก็ไม่อยากทำร้ายให้จนถึงขั้นบาดเจ็บ
ก็ไปเอาปืนบีบีกันบ้างหนังสติ๊กที่ยืมจากชาวบ้านบ้าง
ยิงใส่นายวีรยุทธ์ด้วยในช่วงที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมเนี่ยนะคะ
จนสุดท้ายค่ะต้องจุดประทัดโยนเข้าไปในห้องเลย
เพราะว่านายวิรยุทธ์ตอนแรกอยู่หน้าห้องใช่ไหมหลังจากนั้นเข้าไปอยู่ในห้อง
ขังตัวเองอยู่ในห้อง ดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ
นายวิรยุทธ์ก็ต้องยอมทิ้งมีดตำรวจก็เลยใช้จังหวะนี้
บุกเข้าไปควบคุมตัวค้นซิมียาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ไปเจอจริงค่ะไปเจอไอซ์นะคะแล้วก็ควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง
ดำเนินคดีไปเลยค่ะสอบสวนนายวิรยุทธ์ให้การว่าเป็นพนักงานโรงงานนะ
แต่ไม่ได้ไปทำงานสามวันแล้วเพราะตื่นสาย
แล้วก็ไปซื้อไอซ์มาจากคนรู้จักมาเสพและทีนี้มันหลอนค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่นายเกรียงไกรเพื่อนร่วมห้องที่มาเขาไปทำร้ายร่างกายมาเคาะห้อง
ก็เลยใช้มีดทำร้ายร่างกายเขาบาดเจ็บเลยส่วนอาการของนาย เกรียงไกรตอนนี้เพื่อนข้างห้องมีไหม มีไหม
อยู่ในห้องไอซียูเลยนะคะตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วย